คนที่เข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเนี่ย
คุกมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป
ผมมักจะพูดอธิบายกับผู้คนเสมอว่า
การติดคุกแต่ละครั้งเหมือนกับการไปบวช
จะเป็นครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดก็ไม่ขัดข้อง
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าสาม ถูก

คนยังเหลือ ห้าพัน นะในแต่ละจุด

มีคนทำได้คนเดียวคือนายกทักษิณ

คุณจตุพรไม่ได้ทะเลาะกับคุณทักษิณ

นายกทักษิณจะละเลงความรู้สึกกับคนอย่างไรก็ได้

เขามีทางเลือกจึงไม่มีมนต์ขลังเหมือนเดิม

ความเป็นจริงถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถล่มทลายเลยนะ

ดูวงรอบของชีวิตคุณจตุพรกับของผม
ไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกันได้แต่วันนี้มาเจอกันแล้ว

จริงผมตั้งใจเอาไว้ว่าการเมือง

ฟังง่ายย่อยง่ายแล้วมีส่วนร่วมได้ง่าย

มีคนประเมินคุณจตุพรว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวคุณจตุพรเปลี่ยนไปมาก
จากหาพายุของกระสุนนะครับ

คำถามก็คือจุดยืนของคุณจตุพรพรหมพันธ์ณปัจจุบันนะครับ

ผมเป็นนายจตุพรพรหมพันธุ์
ผมเป็นคนบอกว่า การเป็นคนเสื้อแดงเนี่ย มันไม่มีที่ลาออกหรอก ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ มันไม่ใช่เรื่องการใส่เสื้อ
มันคือเรื่องจุดยืนจิตวิญญาณ และก็การกระทำ ครับ
แต่ในสังคมที่มีความขัดแย้ง
ทุกคนจะไม่รู้จักการแยกแยะ
แต่เรายืนอยู่บนสถานการณ์ที่ยืนอยู่ในแถวหน้า
เพราะฉะนั้นเราย่อมที่จะเห็นอะไร
ตลอดระยะเวลาหลายปีนั้น
ผมก็จะเลี่ยงวิธีด้วยการกลืนเลือด

เพราะเราต้องการรักษาความรู้สึก
เพราะการต่อสู้มันมีคนตายคนเจ็บ

นอกจากตายในสนามการต่อสู้แล้ว

นายจตุพรพรหมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างไร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างไร

ผมได้พูดในสิ่งที่ต้องการจะพูด
ปกติผมก็จะรักษาความรู้สึกมารยาท
ว่าเราอยู่ฝั่งไหนเราก็จะพูดดำรงความมุ่งหมายของฝั่งนั้น

มันเป็นวันเวลาที่เราต้องการจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะเนี่ยนะครับผมมักจะพูดเสมอว่า
ตลอดเส้นทางการต่อสู้ของทุกภาคฝ่าย
ไม่มีใครทำอะไรผิดทั้งหมด และก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด
แต่ว่าวันนี้มันเป็นโอกาสพื้นที่ของผมก็กว้างมากขึ้น
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของฝั่งใด หรือการต่อสู้เพื่อประโยชน์ของคนใดๆ
แต่เมื่อเรายึดประเทศเป็นที่ตั้ง เราก็สามารถนั่งวิพากษ์วิจารณ์ได้รอบวง
เมื่อก่อนหน้านี้ก่อนเมื่อก่อนหน้านี้เราพูดได้เพียงแค่ครึ่งวงกลมเท่านั้น

แต่วันนี้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้รอบ
ความจริงครึ่งเดียวที่คุณจตุพรเล่าเนี่ยมันคือความเท็จหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ความเท็จแต่มันคือการต่อสู้ไง
การต่อสู้สองฝั่งอย่างที่ผมบอกว่า ครับ

เห็นไหมต่างคนต่างพูดกันข้างละครึ่ง
เรายังบอกว่าทั้งสนามมันเป็นมันเป็นวงกลม

เพราะฉะนั้นเราก็พูดได้ครึ่งเดียว
แต่ว่าวันนี้เมื่อเราไม่ได้อยู่ในครึ่งใดครึ่งหนึ่งเนี่ย
เราก็สามารถพูดได้ทั้งวงกลมแล้ว
ปัจจุบันมีคดีทั้งหมดติดตัวมา

ช่วงที่คดีมากที่สุดกว่า สี่สิบ คดี

การเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้ง

ก็เพิ่งต้องคำพิพากษาหนึ่งปีสิบสองเดือน
ก็คือหย่อนห้าวันก็ครบสองปีเนี่ย
ก็อยู่ในชั้นประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์
แล้วก็มีคดีเหลืออยู่ประมาณ ห้าหก คดี

คือโทษที่อัตราสูงสุดประหารชีวิตเนี่ยยกมาแล้วสองศาล
ก็ยังไม่ทราบว่าทางอัยการเขาจะยื่นฎีกาหรือไม่
ที่เหลือก็เป็นคดีการชุมนุมก็มีโทษจำคุกหลายอยู่อยู่หลายปี
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะ มันมันเลยคุกมันเลยตาราง
คนที่เข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเนี่ย
คุกมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป
ผมมักจะ พูดอธิบายกับผู้คนเสมอว่า
การติดคุกแต่ละครั้งเหมือนกับการไปบวช เหมือนกับ

และผมก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดก็ไม่ขัดข้อง
และก็เป็นเรื่องที่ต่อสู้กันมา
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วกันเป็นส่วนใหญ่
บางคดีเนี่ยนะครับผ่านมา สิบสาม ปี
ก็เพิ่งมาฟ้องในช่วงไม่กี่วันมานี้ก็ไม่เป็น

ผมก็น้อมรับชะตากรรม นะครับ

ไม่ไม่ได้มีความอีนังขังขอบ

ผมก็ไม่เคยหนีแม้แต่เพียงครั้งเดียว

รู้จักกันมาขาดปีเดียวครบสามสิบปี
และในท่ามกลางการต่อสู้

ผมก็จะใช้ความอดทน
และก็จะใช้คำว่ากลืนเลือดอยู่ตลอดเวลา
เพราะการต่อสู้นั้นมันมีคนตายคนเจ็บ
คนสูญสิ้นอิสรภาพ มีความร้าวรานมากมาย
เพราะฉะนั้นหลายเรื่องจะพอใจไม่พอใจก็จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดกัน
จนกระทั่งมันถึงจุดที่จะต้องแยกทางกัน
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างมันก็พรั่งพลูกันออกมา
จากการเริ่มต้นที่นายกทักษิณ ท่านดูแคลนผมก่อน
อย่างปฏิวัติครั้งล่าสุดก็มีน้องคนสุดท้องในสามปอ
ไปอยู่ในช่วงเวลาปฏิวัติคุณทักษิณชินวัตร

ผมเป็นประธานนปช เป็นผู้นำในการต่อสู้ที่อักษะ
ผมเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ในบริบทตกลง ในเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ในการชุมนุม
ผมก็รับผิดชอบเรื่องเวทีพร้อมกับบรรดาแกนนำ
ผมฐานะหัวแถวก็รับภารกิจนี้
เรื่องคนเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดในการชุมนุมชนิดที่ค้างคืนยาวนานเนี่ย
ต้องใช้ระบบขนคนหมุนเวียน

ก็จะมาสมทบแล้วก็กลับบ้าน
แต่ว่าก็ต้องมีคนที่อยู่ประจำหลักกัน

ในเรื่องการขนคนเนี่ย นะครับ

ต่างๆก็ให้ในส่วนของนายกทักษิณ เป็นคนรับผิดชอบเวทีผมรับผิดชอบ
ก่อนการเจรจาเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาเนี่ย
เช้ามาเนี่ยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย
คนจากสามหมื่นเหลือไม่ถึง ห้าร้อยเหลือหลักร้อย
ผมก็รู้ว่ามีปัญหาแล้วก็รู้ว่า
มีน้องในคณะสามปอ ไปอยู่กับนายกทักษิณ
จึงเป็นที่มาของการตัดกำลังคน
เพราะว่าถ้าคนยังอยู่ที่อัศ รองพื้นสามหมื่นเหมือนเดิมเนี่ย
นะครับตอนเย็นเติมเป็นแสนเนี่ย
การยึดอำนาจจับไม่เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย
แต่ว่าเพราะมีการสมคบคิดกัน
วันที่ สิบเก้า พฤษภาปี ห้าสาม ถูกปิดล้อมสลายการชุมนุม
คนยังเหลือ ห้าพัน นะในแต่ละจุดนะ

มีคนทำได้คนเดียวคือนายกทักษิณ
ตอนที่รู้ว่าปฏิวัติแล้วถูกปิดห้องแล้ว
คุณจตุพรโทรไปหาคุณทักษิณคุยอะไรกัน

ผมมีโอกาสนะครับพูดกันสามคนสุดท้ายก่อนการยึดอำนาจ
มีพลเอกประยุทธ์ มีสุเทพเทือกสุบรรณและผม
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่มีอะไร
ประกาศในห้องว่าคุยเรื่องห้องน้ำห้องท่า
แล้วก็ชี้ไปที่กกต ว่านี่ก็ไม่เลือกตั้ง
ชี้ไปที่คุณชัยเกษมนี่ก็ไม่ลาออก
ดังนั้นผมจึงขอยึดอำนาจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป

ก็ทำท่าอย่างนี้ว่าไม่ทันแล้ว
ถ้าเรื่องเหล่านี้คุณจตุพรไม่ได้ทะเลาะกับคุณทักษิณ

เรื่องเหล่านี้ทุกคนประชาชนทั่วไปก็จะไม่รู้

เพราะว่านั่นคือการยึดอำนาจ
แล้วก็ ไปกระทำการโดยที่ เราอยู่ในสนามรบ เจ็บปวด
รับผิดชอบชีวิตผู้คน
แล้วก็ไปเจรจา กับผู้บัญชาการฐานบกในขณะนั้น
แต่ว่าผมก็รู้แล้วว่า เราทำได้เพียงแค่ต้องการยื้อเวลา

ถ้ามันเป็นความจริงเจ็บปวดมาก

ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะใส่ร้าย
แต่คุณจตุพรพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ก็ไม่มีใครตอบโต้คุณจตุพรเลย

ก็ถ้าไม่เป็นความจริงก็เรียงหน้า

เราถูกทรยศหักหลังซึ่งหน้ากันแบบนั้น

แต่เรารู้ว่าถ้าเราพูดในขณะนั้น

พอวันนี้พูดได้ทั้งวงกลมนะฮะ
เราโกรธคุณทักษิณหรือว่าโกรธพลเอกประยุทธ์

คือณวันนี้มันเลยความโกรธทั้งสองคนไปแล้ว

ทั้งคนเปิดประตูให้ยึดกับคนยึด
มันก็ควรโกรธเสมอภาคกันอย่างสองคน

แต่เพราะว่ามันสมคบมันสยบยอม โดยที่ไม่ได้บอกความจริงกับประชาชน อืม
นี่คือข้อเท็จจริงในมุมของเรานะผมย้ำนะ
เพราะว่าผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณทักษิณนะฮะ คือ
ทุกกรณีนะครับที่ผมพูดถึงนายกทักษิณเนี่ย ผมก็ยืนยันสู้ทุกกรณี
ผมไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปใส่ร้าย

ว่าถูกเรียกตัวเข้าไปในค่ายทหาร

ประชุมกองทัพบกเนี่ย

แล้วก็ต่อมาก็
เราก็รู้ว่าเห็นป้ายมองลอดช่องล่างมาเนี่ย
เห็นลางๆว่าเป็น ทหารหน่วยไหน
ว่า ให้ถือว่าเป็นการทำหน้าที่
ถ้าได้รับคำสั่งให้ทำอย่างใด
เราไม่มีอะไรติดค้าง อโหสิกรรมซึ่งซึ่งกันและกัน
และถือว่านี่คือการทำหน้าที่
คือหมายความว่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถูกถีบตกก็ได้

อย่างไรก็เปล่งวาจากันไว้เรียบร้อยว่า

ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ระหว่างกัน
เพราะว่าอีกสี่คนที่เหลือเขาก็ตามมา
แต่ว่าผมฐานะคนเป็นหัวหน้าผมก็ต้องพูดสื่อความ

เพราะว่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถูกมัดมือคลุมหัวนี่จะ เอาอะไร ใคร จะรู้นะ
ถีบลงมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้

ไปหมดว่าผมถูกซ้อมจนตาย ใช่

เขาส่งเจ้ากรมพลเรือนพร้อมกับโทรทัศน์ช่องของ

แล้วก็ขอคุยกับเจ้ากรมพลเรือนว่า
จะสื่อความถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะได้ไหม

ผมและคณะตามกฎอัยการศึก

แต่ว่าถ้าต้องการจะสองมาตรฐาน
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นแหละ

เพราะว่าจะได้บอกให้เขาได้คลายกังวล เขาจะได้ไม่วิตก
นี่ก็คือความจริงในมุมของคนที่อยู่แดนหน้าอยู่หัวแถวในมุมของคุณจตุพร

ผมไม่ใช่เป็นคนเหลวไหล และถ้าผมพูดความเท็จเนี่ย ป่านนี้เรียงหน้ามาตอบโต้ผมกันทุกคน
แต่ว่าปัญหาว่าทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครมาตอบโต้
เพราะทุกคนก็ย่อมจะรู้ ว่าเราในการต่อสู้

รับผิดชอบในการต่อสู้ทุกกรณี
นะครับเงยหน้าก็ไม่อายฟ้าก้มหน้าก็ไม่อายดิน
เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะมาตำหนิอะไรกันได้

ล้วนแต่ ไม่ได้อยู่ในสนามรบกันอย่างแท้จริงทั้งสิ้น อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนทุกคนรู้ว่า
เพียงแต่ว่าเขาก็เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมนั่นแหละ

แต่ผมมันเลยมาแล้วผมจึงพูดได้

เขาจะกลับมาอาจจะก่อนหน้าหรือหลังนะแต่
ไปเดือนกรกฎาคมหน้าคุณคุณจตุพรเชื่อไหมฮะว่าคุณทักษิณจะกลับมา?
คือความเป็นจริงเนี่ย
ที่นายกทักษิณประกาศ

ในวันที่พลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่นายกอยู่
ไม่ต้องการเป็นภาระพรรคเพื่อไทย

ก็ แหล่งข่าวว่าในครอบครัว

กลัวว่าจะถูกหลอก
คำว่ากลัวว่าจะถูกหลอกเนี่ย
แสดงว่าเป็นการยอมรับเรื่องการดิวเกิดขึ้น
เพราะว่าถ้าตัวเองตั้งใจ
ที่จะเดินทางกลับประเทศไทย
ซึ่งไม่มีใครจะห้ามนายกทักษิณกลับประเทศไทยได้นะ
รัฐธรรมนูญให้การคุ้มครองคนไทยสัญชาติไทย นะครับ
จะห้ามไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามาในราชอาณาจักร

แต่ว่าเมื่อนายกทักษิณต้องคดีถึงที่สุด

ปีขาดอายุความเหลือสิบปีไม่มีอายุความนั้น
เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วท่านต้องเข้าเรือนจำ
มีการแก้กฎเกณฑ์ราชทัณฑ์
เปลี่ยนสถานที่คุมขังบ้านก็ได้โรงพยาบาลก็ได้

แต่เป็นนายกทักษิณลองทำ

เกรงว่าจะถูกหลอกกลัวว่าจะถูกหลอก
อันเป็นเหตุของยังไม่ให้กลับบ้านเนี่ย
จากการส่งเสียงของคนในครอบครัวนั้น
เท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยาย

ก็มาตามเข้าสู่ตามกระบวนการยุติธรรมที่บอก
กระบวนการยุติธรรมเวลานี้ของนายกทักษิณเนี่ย
คำพิพากษาเนี่ยนะครับถึงที่สุดแล้ว
คดีเหลืออยู่สิบปี นะครับ ใช่
คือหมายความว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว
จะลงสนามบินไหนตำรวจตมก็รับตัวส่งคุกอย่างเดียว
แต่ว่าพอถึงเวลาใกล้
เอานายกทักษิณมาปฏิเสธเองเนี่ยมันอับอายนะ

ก่อนหน้านี้มันไม่มีพรรคแบบพรรคก้าวไกล
นายกทักษิณจะละเลงความรู้สึกกับคนอย่างไรก็ได้

แต่ว่าพอมีพรรคก้าวไกลเห็นไหมเขามีทางเลือก
อย่างที่ผมบอกว่าจึงไม่มีมนต์ขลังเหมือนเดิม
ยิ่งประกาศว่าจะกลับบ้าน
ความเป็นจริงถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถล่มทลายเลยนะ ใช่
แต่ว่าการใช้ ละเลงความรู้สึกของประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และก็ไม่เคยกระทำจริงแม้แต่เพียงครั้งเดียว
ขาดอีกเพียงยี่สิบสี่ก็ถึงเป้าหมายแล้ว แต่ว่าการละเลงเรื่องความรู้สึก และความไม่ชัดเจน
นายกทักษิณไม่กลับ และเมื่อไม่กลับเนี่ย ครั้งหน้า ไม่เลย
ท่านจะพูดไม่ได้อีกแล้วนะ เพราะครั้งนี้เนี่ยท่านปฏิเสธเองไม่ได้แล้วไง
ต้องให้คนในครอบครัวโดยใช้แหล่งข่าวนะ ออกมาปฏิเสธ นะครับว่าไม่ต้องการจะให้กลับบ้าน อืม
ให้คุณอุ๊งอิ๊งรออีกห้าปี คนก็ ทำทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้ล่ะ เห็นไหมฮะ อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า หัวใจของนายกทักษิณ ท่านไม่ใหญ่พอ
ถ้าท่านปล่อยวางเนี่ย ท่านเดินเข้าสู่เรือนจำอย่างสง่างาม
แม้ว่าคนที่เป็นศัตรูกับท่านยังจะต้องปรบมือให้นะท่านติดคุกไม่ท่านไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำอะไรท่านนะ
ผมติดครั้งสุดท้ายเนี่ย ครั้งที่ห้า ห้องที่เขาเคยเตรียมไว้กับท่านเนี่ย
ผมยังมีโอกาสได้นอนสักสองสามคืน

เมื่อเตรียมไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า

ที่อาคารพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เขาบอกผมนะ

ไม่ใช่โรงพยาบาล อาคารพยาบาล

พอดีช่วงนั้นมันช่วงกักกันกักกันเรื่องโควิด แล้วก็จังหวะมีการซ่อม โควิดอืม
เขาก็บอกว่ามาอยู่ห้องนี้ก่อน เป็นห้องที่เตรียมไว้ให้กับนายก
ข้างในเป็นไงบ้างฮะ คุกอะ

ก็มีอนาเขตคือความจริงในคุกก็ถือว่าห้องใหญ่แล้ว

เพราะว่านักโทษคนอื่นๆเขาได้นอนเท่ากับสามแผ่นกระเบื้อง

ถ้าท่านนายกทักษิณปล่อยวาง
ท่านเดินเข้ามาในเรือนจำถึงสามปี แล้วก็ออกมาทุกคนก็
ทางความคิดทุกสิ่งทุกอย่างใหม่

แต่นายกทักษิณท่านไม่ก้าวข้าม

มันจะไม่มีทางที่คุณจตุพรกับคุณทักษิณดีกันได้ใช่ไหมครับ?

ผมเคยหันหลังกลับมาหนตอนสุดซอย
ผมไม่เคยหันหลังกลับเป็นครั้งที่สอง
คุณพิธาเองนะครับและก้าวไกลที่ก็บอกว่า
มีไอ้โม่งตัวใหญ่บงการชักใหญ่

ผมว่าเขาจะได้รับคำตอบ

นี่คือของจริง ว่าใครคือไอ้โม่ง
ผมฟันทงไปแล้วว่า
คนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ